ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนักการเมืองตอนนี้คงไม่มีใครสบายใจเท่าท่านนี้แล้วล่ะค่ะ
สบายใจไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาก
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้
ปปชตีตกกรณีที่แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนว่าเอ๊ะข้อกล่าวหาเนี่ย
เป็นการรับเงินเกิน สามพัน บาท ตามกฎหมายปปชหรือไม่อย่างไร
ปปชตีตกไปแต่หลายคนอาจจะยังคิดไม่ตกนะว่าเอ๊ะมันได้ด้วยเหรอ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ปปช ก็มีเหตุผลของปปชนะคะ
บอกว่าลักษณะการรับของพลเอกประวิทย์เนี่ย
เป็นการรับในลักษณะที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์เป็นการรับในลักษณะนิติประเพณีใช่ไหม
เราคุยกันเมื่อวานนี้ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราก็เอาเรื่องนี้
ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าจริงแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นไปตามขั้นตอนการทำงานของคณะกรรมการปปช.
และเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
จริงแล้วท่านเองก็บอกว่าตั้งแต่แรกแล้วนะ
ไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความวิตกอะไร
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าจะถามอย่าถามผมเลย
ให้ไปถามปปชซึ่งเป็นคนวินิจฉัยเอง
ปปชเมื่อวานนี้ก็มีการนำคดีของพลเอกประวิทธิ
ไปเทียบเคียงกับกรณีเบลลี่คุณจำได้ไหม

ลี่สีชมพูถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปีห้าห้าตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เนี่ยค่ะที่ฉันจำได้ที่ฉันทำข่าวตอนนั้น
ทะเบียนชชิงมม
โอ้โหนักข่าวเนี่ยฮือฮากันเลยนะ
เบลลี่คันนี้คุณคะมีสองคันในโลกนะคะคัน
อีกคันหนึ่งเป็นของปาริสฮิวสตัน
จริงคุณอีกคันหนึ่งเป็นของคุณเฉลิมที่ขับมา
แต่ตอนนั้นรถคันนี้ไม่ได้ถูกแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของปปช.
นักข่าวก็ไปถามตามกันต่อว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่แจ้ง
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงตอนนั้นบอกว่าเป็นของเพื่อน
นักลงทุนนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
ทีนี้ตอนนั้นปปชปปชตอนนั้นเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
ปปชชุดนั้นบอกว่าการยืมลักษณะแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องไปแจงไปแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ก็เลยทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรอด
ทีนี้มาถึงปปชยุคนี้ผลพวงมาจากรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อย
ปปชชุดนี้ก็ยกมาตรฐานบรรทัศน์เทียบเคียงกัน
ก็เลยทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็รอดตามไปด้วย

ฟังเสียงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเจ้าตัวกันหน่อยค่ะ
ว่าไปตามกฎหมายนะ ว่าไปตามกฎหมาย ก็ผมก็ทำมาตลอดนะ นะ
ก็สบายใจมาตลอดอยู่แล้ว

คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้นักข่าวของเราก็ไปถามเช่นเดียวกันนะคะ
อีกหนึ่งหมวกที่พลเอกประวิทย์เขาสวมใส่ก็
คือเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐถูกไหม
มีสอสอหนึ่งคนกำลังจะย้ายไปสังกัดพักท่าน

ก่อนหน้านี้ไปยื่นต่อกรกตขอยุบพักตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กรกตก็มีมติเห็นชอบให้ยุบพักประชาชนปฏิรูป
เพราะฉะนั้นพักประชาชนปฏิรูปก็สิ้นสภาพการเป็นพักการเมืองไปแล้ว
อวสารพรรคพลังประชาชนปฏิรูป

ค่ะก็คือหลังจากที่ยุบพักเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป
พูดง่ายตามภาษาฟังง่ายเลยต้องเคลียร์เงิน
เคลียร์เงินที่เกี่ยวกับพักรายรับรายจ่ายอะไรต่างเนี่ยนะคะ
วันนี้คุณภัยบูลนิติตะวันอดีตหัวหน้าพัก
ประชาชนปฏิรูปซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
เดินทางไปมอบแคทเชียร์เช็คประมาณ แปดแสน บาท
แสนบาทนี่เป็นเงินอุดหนุนที่กรกตจัดสรรให้พัก
เอาไปคืนให้กับกองทุนพัฒนาการเมือง
หลังจากที่ได้ขอเลิกพักต่อนายทะเบียนกรกตไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อให้การเลิกพักเป็นไปตามกฎหมาย

นอกจากนี้ระบุว่าวันนี้ตัวเองเป็นสอสอ

ใครนะเป็นคนโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะ
คือคนที่โพสต์เนี่ยคือนายนัทเล่าศรี
วกุลเป็นผอสถาบันพัฒนาการเมือง

บอกว่ากฎหมายพักการเมืองระบุว่าถ้าเป็นสอสออย่างเดียว
ถ้าพักมันยุบไปแล้วไปซบพักใหม่ได้เลย
แต่ต้องไม่เกินหกสิบวันนะไปได้เลย
แต่ถ้าเป็นหัวหน้าพักด้วย
เป็นกรรมการบริหารพักด้วยและเป็นสอสอด้วย
จะต้องอยู่จนกว่าจะจัดการเรื่องเงินของพักให้เสร็จเรียบร้อย
ก็เลยเป็นการตั้งคำถามกับคุณภัยบูล

ว่า หกสิบ วันเนี่ยคุณจะเคลียร์เรื่องเงินเสร็จ
เพราะว่ามันต้องใช้หลายขั้นตอนใช้หลายหน่วยงาน

ซึ่งคุณภัยบูลเขาบอกว่าไม่มีปัญหา
คืออย่างนี้ค่ะคือการที่จะยุบพัก
คืองานมันยุ่งยากงานมันเยอะกรรมการบริหารพรรค

ถ้าเกิดว่าใครไปอ่านพรปประกอบรัฐธรรมนูลเรื่องของพักการเมือง
ก็จะทราบว่าการจัดตั้งพักการเมืองหนึ่งพักเนี่ยมันยากมากนะคะ
มันไม่ได้ง่ายนะคะคุณต้องทำงบดุล
คุณต้องไปทำจัดตั้งสาขาพักต่างมันมีรายละเอียดอีกเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
การที่จะยุบพักได้มีสองกรณีคือสารสั่งให้ยุบพัก
คนที่เป็นสอสอสังกัดพักนั้นต้องไปหาพักสังกัดใหม่ภายในหกสิบวัน ใช่
กรณีถูกขับออกจากพักกรรมการบริหารพักและสสในพักใช้เสียงสองในสามขับออก
อันนี้สอสอต้องไปหาพักสังกัดใหม่ภายในสามสิบวัน
อย่างของคุณภัยบูลจะเข้าขายอะไรคุณนัทตั้งคำถามแบบนี้
แล้วมันจะทันไหม อ่าฟังเสียงคุณไพบูลย์ค่ะ เออ นโยบายของรัฐบาล เกรงกลัวว่าจะถูก พ้นจากตำแหน่งเมื่อครบหนึ่งปี เนื่องจากการนับคะแนนใหม่นั้น ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะพรรคประชาชนปฏิรูปนั้น เราอยู่ใน safe zone อยู่แล้ว มีพรรค
เมือง อื่นที่มีคะแนนน้อยกว่าเราอยู่อีกห้าพรรคอยู่อีกห้าคนนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่อยู่พรรคอื่นนะฮะ
ดังนั้น เลือกตั้งยังไงก็ไม่กระทบกับเรา นะฮะ
คำนวณใหม่ยังไงก็ไม่กระทบกับเรา อยู่แล้วตั้งแต่ต้น
แต่การที่นำมาพูดนั้น เป็นเพียงแค่ วาทกรรม ที่จะโจมตีกันเท่านั้นเอง
ประเด็นนี้นะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็ตั้งประเด็นว่าเอ๊ะเป็นภัยบูลโมเดลหรือเปล่า
ภัยบุญพลีชีพหรือเปล่าการที่ขอเลิกขอยุบพักตัวเองแบบนี้
คนหลักก็คืออาจารย์เจตโทนวนิตอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
บอกว่าไอ้การกระทำแบบนี้ของคุณภัยบูลลักษณะคือเผาบ้านตัวเองเพื่อเอาประกัน
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะคุณภัยบูลบอกว่าคุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ
ผมฟ้องหมินประมาทนะอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดก็คือคุณบุญยอดสุขสินไทย
ก็ออกมาพูดลักษณะว่าคุณภัยบูลแบบนี้คุณไม่มีจุดยืนไม่มีอุดมการ
ลักษณะการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เข้าข่ายที่จะสามารถฟ้องหมินประมาทได้
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นผลพวงมาจากรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ที่มีการคิดคะแนนอาจจะไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมากนัก
ก็เลยทำให้มันปั่นป่วนแบบนี้นะมัน มวน ท้องอะเอองงๆนะ